คุณผู้ชมคะเรื่องของเสียท็อปต้องบอกว่ามีผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลหลายคนหลายเหตุการณ์นะคะ
เริ่มต้นก็คือเรื่องของเจ้าสาวที่จังหวัดบุรีรำนำมาซึ่งเป็นข่าวใหญ่
เสียท็อปอยู่ในเรือนจำแต่เป็นกรณีอีกคดีหนึ่งที่อยู่ในเรือนจำก็คือคดีเช็คเด้ง
แต่ว่าทีนี้ค่ะก็มีผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลอีกค่ะตามที่ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์เอาไว้นะคะ
ผู้เสียหายรายนี้เขาบอกว่าถูกเสียท็อปหลอกเมื่อสองปีก่อน
บอกว่าหลอกให้ไปขึ้นเช็ค ที่เขมร หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ
แต่ว่าขอเงินไปฮ่องกงผ่านน้องที่รู้จัก เอาเงินไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เพื่อไปเคลียร์เงิน
แล้วก็ตั๋วที่เอามาขายเนี่ยค่ะบอกว่าเป็นตัวเงินจากอินโดนีเซีย
อ้างว่าไปซื้อต่อตัวเงินนี้มาจากนักธุรกิจชาวอินโดนีเซีย
ให้หาเจ้าของกิจการในไทยให้เอาเงินมาซื้อต่ออีกที
คือหลอกต่อเป็นทอดทอดทอดทอดทอดไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ โอ้โห
แล้วก็มีเรื่องเครื่องบิน หลอกบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ
ว่าจะซื้อเครื่องหลอกว่าจะซื้อเครื่องบินเลยนะ
ผู้จัดการเขาก็มาเสนอ พาไปดู พาไปลอง
ก็นำมาซึ่งภาพที่เสียท็อปนั่งอยู่บนเครื่องบินเหมือนกับเครื่องบินส่วนตัวค่ะ
นำมาซึ่งภาพที่เสียท็อปเอาไปโพสต์ค่ะถึงขั้นไปหลอกว่าจะซื้อเครื่องบิน
นอกจากนี้ยังมีเรื่องคาซิโนหรือว่าบ่อนการพนันเนี่ยนะคะ
ก็คือเสียท็อปบอกว่ามีบ่อนการพนันจะขายต่อ อยู่ฝั่งเขมร
ทำสัญญาจะซื้อจะขายมามีสัญญามาเลยนะ
แล้วเอามาหลอกนักลงทุนไทยว่าจะไปลงทุน
ให้นักธุรกิจส่งแผนธุรกิจไปแล้วก็หลอกนักธุรกิจ
ให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมด
แต่จริงแล้วก็ไปหลบตามบ้านผู้ใหญ่ที่โน่นที่นี่
แล้วแผนแตกพอแผนแตกเสียท็อปก็ค่อยเฟดตัวหายไปหายไปเรื่อย
เนี่ยหลอกขึ้นเช็คหลอกซื้อเครื่องบินหลอกว่ามีบ่อนจะขายอย่างนี้
ลักษณะก็จะเหมือนกับพยายามจะติดต่อซื้อขายกิจการนู้นกิจการนี้
เหมือนกับกรณีของคลินิก ที่จะซื้อแล้วก็มีปัญหาถูกจำคุกอยู่ในขณะนี้เนี่ย
เพื่อที่จะเอาเรื่องการซื้อตรงนี้แล้วก็ภาพต่างๆไปชักชวนคนอื่นต่อเป็นทอดทอดทอด ใช่
ทีนี้เราก็เลยส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายรายนี้ค่ะ
ให้ข้อมูลเอาไว้แล้วก็ได้โพสต์เอาไว้ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายรายนี้อยู่แถวแถวจังหวัดนทบุรีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเจอกับเสียท็อป แล้วเขาก็รู้ว่าตัวผู้เสียหายคนนี้สนใจเรื่องของบ่อนการพนันในต่างประเทศ
ก็เลยเสนอตัวจะเป็นในทุนให้ นำเงินจากต่างประเทศมาลงทุน
ทำเอกสารให้เสียท็อปดูว่าต้องการลงทุนแบบไหน ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ ออกแบบยังไง
ท็อปเองก็บอกว่าเนี่ยมีบุคคลที่รู้จักนะอ้างอิงเลยว่าเป็นในพลระดับสูงของกัมพูชา
เดี๋ยวจะเข้ามาร่วมดำเนินการด้วยจะมาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบ่อนการพนันหรือว่าคาซิโนนี้
พอดูเอกสารก็ดูน่าเชื่อถืออะค่ะ แล้วก็ดูว่าโอ้โหธุรกิจนี้น่าจะดี น่าจะประสบความสำเร็จ ครับ อืม
มีทุกอย่างมีภาพถ่ายมีเอกสารมีแผนการลงทุนอืม
ทีนี้ก็เลยตกลงกันว่าจะลงทุน ทำเอกสารขึ้นมาเลย เป็นสัญญากู้ยืมเงิน ของเสียท็อป
แล้วมอบให้กับตัวคนที่เป็นผู้เสียหายนะเป็นเงินประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ
แล้วให้ไปเบิกเงินที่กัมพูชานะ มีการเซ็นเช็คกันที่ไทย
ส่วนตัวเขาก็ไปฮ่องกงไปถอนเงินออกมา
แต่ก็ได้มีการขอเงินผ่านน้องสาวของผู้เสียหายคนนี้ค่ะ

ขอเงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอกว่าขอเงินมาก่อนตรงนี้

จะได้ไปดำเนินการถอนเงินจากฮ่องกงเอามาให้
ค่าใช้จ่ายต้องต้องออกให้เขาก่อนเอาให้เสียท็อปก่อนเสียท็อปบอก
เนี่ยเขาก็เลยโอนเงินให้โอนเงินผ่านบัญชีให้เสียท็อปเลยนะคะ
ผู้เสียหายคนนี้เขาบอกว่าบอกตรงเลยนะว่าตอนนั้นไม่คิดเลยว่าจะโดนโกง
แต่ความแตกค่ะเพราะพอเขาเดินทางไปที่กัมพูชาจริง
ไปที่บ่อนการพนันนี้จริง
เช็คหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญที่เสียท็อปให้มา มันขึ้นเงินไม่ได้

ขึ้นที่กัมพูชาให้ไปขึ้นที่บ่อนเลย
อาจจะรู้ก็คือเช็คเด้งก็คือต้องไปที่ต่างประเทศแล้ว
เนี่ยเราก็รู้แล้วเพราะว่าเช็คเนี่ยขึ้นไม่ได้ เช็คขึ้นไม่ได้เพราะว่า จะต้องมีคนเซ็นสองคนต้องมีนายพลอีกคนหนึ่งเซ็นด้วย ซึ่งนายพลคนนั้นน่ะเขาก็ไม่เซ็น
เพราะเขารู้ว่าในบัญชีอาจจะไม่มีเงินอยู่ ถ้าเซ็นไปก็จะเป็นคดีเช็คเด้ง แล้วก็เป็นเรื่องระหว่างประเทศอีก ใช่ไหมครับ ก็พอไม่ได้เนี่ยผมก็เลยรู้ตัวแล้วว่าเอ๊ะมัน
ลกแล้วไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่แล้วก็เลยก็เลยกลับ
โอเคกลับมาที่เมืองไทยก็พยายาม contact เขา
เขาก็ยังมาเจออยู่รอบสองรอบนะครับ
ที่เขาอ้างว่าเงินไม่ปลดบล็อกบ้างเงินไม่อะไรบ้าง
ก็เลยให้น้องทวงถามเรื่องเงินที่นี่ไปนะ

คือคือเขาเก่งครับเขาผูกเรื่องเก่งครับ
ผมมั่นใจแล้วก็คงทำอย่างนี้มาบ่อย

มีเรื่องจะทำโรงงานมันสัมปะหลัง
มีโปรเจกต์วาง วางเงินก่อนเพื่อให้เราซื้อขายน้ำตาลทรายขาว
มีโปรเจกต์ อะไร ขายตั๋วเงิน
มีโปรเจกต์ โอนเงินเข้ามาเปิดบริษัทเกี่ยวกับทางด้านการบิน
แม้กระทั่งมีเขาจะไปซื้อเครื่องบินก็มี
ผู้เสียหายบอกว่าเสียท็อปเขาโอ้โหโชว์หลักฐานเยอะมากเลยนะ
เพื่อให้คนเชื่อเขาคือก่อนจะทำเอกสารอะไรกันทั้งหมด
ผู้เสียหายเขาบอกว่าเสียท็อปเอารูปมาให้ดู
เช่นรูปเงินรูปเงินสดนะเป็นกองนะรูปซ้ายมือสุดอะ
อันนี้เสียท็อปเอารูปนี้มาให้ผู้เสียหายดู
บอกว่าเนี่ยเงินผมเงินเสียท็อปเองเสียท็อปบอกนะ
นี่ว่าที่เขาเรียกกันว่ากองเงินกองทอง
ใช่เขาต้องเขาต้องให้เห็นกันว่าเขามีสตังค์

กองเล็กแบงค์ยี่สิบ สนไหมล่ะ
แล้วก็โชว์รูปบัตรเครดิตวงเงินหลักสิบล้านบาท
วงเงินรูดบัตรเครดิตนะครับ
โชว์รูปเป็นรูปถ่ายของเสียท็อปนะ
ถ่ายคู่กับเจ้าของโรงแรมชื่อดังในกรุงเทพ
แล้วเสียท็อปก็บอกว่านี่ไง
ผมเนี่ยซื้อคอนโดมิเนียมหนึ่งร้อยห้าสิบห้องเพื่อลงทุน
แล้วผู้ชายคนนี้ที่ถ่ายรูปคู่ผมเขาเป็นเจ้าของโครงการนี้
คืออาจจะจริงก็ได้นะแต่ทีนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เสียหายเขาบอกว่า เขาบอกว่าเสียท็อปเอาให้ดู

แต่เสียท็อปเขาก็ยืนยันอยู่ตลอดว่าเขาก็ไม่เคยโกหกใคร
แล้วก็เอาเอกสารการลงทุนทางการเงินอีกเยอะเลยมาให้ดูมุมซ้ายมือนะคะ
ถ้าซูมดูใกล้จะเห็นเป็นจำนวนเงินแบบโอ้โหเยอะอะ
อกจากนี้รูปขวามือค่ะอันนี้เสียท็อปก็เอามาให้ดูเอามาให้ผู้เสียหายดู
เป็นภาพถ่ายคู่กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งอดีตนายกก็ถ่ายรูปคู่กับหลายคนคุณภาคภูมิ

รู้จักก็ถ่ายรูปนึกออกมาอันนี้ไม่รู้หรอกว่าเขารู้จักกันจริงแบบขนาดไหนอะนะ

ก็ทำได้หมดอะอาจจะถ่ายจริงก็ได้
อันนี้แค่ตั้งข้อสังเกตนะหรืออาจจะจริงก็ได้เราไม่รู้นะ

ผู้เสียหายเขาบอกว่าเสียท็อปเอามาให้เขาดูจริงจนเขาหลงเชื่อไง
ทำเอกสารอะไรต่างอะไรอย่างนี้ยอมจะลงทุนด้วย
ผู้เสียหายเขาเลยบอกว่าตอนนี้ รวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่มีจะไปแจ้งความนะคะ
ที่สอนอดอนเมืองในวันพรุ่งนี้นะคะจะเอาผิดกับเสียท็อปค่ะ ครับ
และตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มไลน์ที่มีผู้เสียหายจากเสียท็อปรวมๆแล้ว ห้าพัน คน
คุณผู้ชมฟังไม่ผิด มีผู้เสียหายจากเสียท็อป ห้าพัน คนเขารวมกลุ่มกันคุยกันในกลุ่มไลน์
และจะรวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดี
แต่อย่างคดีที่เสียท็อปติดคุกอยู่ตอนนี้เนี่ย
อันนี้ผู้เสียหายที่เขาเช็คเด้งเรื่องซื้อคลินิกเขาฟ้องเลยไง ใช่
ฟ้องตั้งแต่ตอนนู้นยังไม่เป็นข่าวดังอะไร

ซึ่งกรณีต่างเหล่านี้เราไม่รู้ว่าอายุคงอายุความเขาเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับถ้าไปที่สอนอดอนเมืองก็คงจะมีความคืบหน้านะครับ
แล้วก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำตามคำพิพากษาของศาลนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ถามไปยังแม่ของเสียท็อปนะครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบนะฮะก็ไปอยู่ที่สระบุรี เป็นการคุยทางโทรศัพท์นะครับ ค่ะ
แม่บอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนเลยหลังจากทราบข่าวว่าลูกชายถูกจับ
ก็ได้แต่โทรศัพท์ไปบอกคนรู้จักก็คือน้าน้อยนะที่ไปดูตั้งแต่เมื่อคืน
เป็นผู้ที่เคยเลี้ยงท็อปมาตั้งแต่เด็กให้ไปเยี่ยม
ส่วนตัวแม่เดี๋ยวจะหาเวลาไปเยี่ยมอีกครั้ง แล้วก็คงไม่ได้ประกันตัว
เพราะว่าคดีมันก็อย่างที่เราทราบนะฮะมันก็ไปถึงขั้นคำพิพากษาแล้ว
ต้องติดคุกแล้ว อันนี้คือน้าน้อยนะฮะไม่ใช่คุณแม่นะ
อันนี้คือคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับคุณแม่เนี่ยเขาเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ
นางยานีบอกว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกว่าให้เตรียมเงินไว้เจ็ดแสนบาท
เพื่อช่วยไม่ให้ลูกติดคุกแต่ส่วนตัวคิดว่าสารตัดสินคดีนี้ไปแล้ว
คงทำอะไรอีกไม่ได้ คิดว่าระหว่างอยู่ในคุก ท็อปก็คงจะเข็ด
ออกมาก็คงจะรอบครอบมากขึ้นกว่าเดิมในการทำธุรกิจ
ส่วนหนี้สินต่างเมื่อติดคุกแล้วอันนี้แม่บอกนะ
ก็ถือว่าก็ชดใช้ไปแล้วก็ไม่ต้องมาใช้แล้วนี่นะฮะฟังดูนะครับ
เมื่อสามปีที่แล้วอะคือเขาได้มาขอเงินแม่ไปอันนี้ไม่
จ๊ะไปเจรจาไกล่เกลี่ยชดใช้อะไรแบบนี้แม่จ๊ะ เขา แค่เอาโฉนดไปให้พี่ท็อปให้ชนะให้ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาก็ให้ส่งโฉนด ให้กับเจ้าของคลินิก เสริมสวยเนี่ยไป จ้ะ อ่าแล้วนี้เราก็คิดว่าเรื่องมันจะจบ ในคุกแล้วไม่ต้องจ่ายใครแล้ว
แม่จ๋าแล้วอย่างนี้ถ้าเขาออกมาจากคุกแล้วจ๊ะแม่จ๋าแม่จะเอายังไงกับเขา
ต่อ เราก็ต้องไล่ฟ้องไปเป็นคนๆไปไม่ได้ตัดหางปล่อยวัดไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูก พ่อแม่ทุกคนรักลูกหมดแต่ว่าเรารู้ว่าอันไหนควรจะทำยังไง ไอ้อย่างที่โทรมาหลอกให้แม่เตรียมเงินไว้เจ็ดแสนเดี๋ยวจะเอาไปช่วยพี่ท็อปไม่ให้ติอะ ดคุก มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าศาลเขาสั่งติดคุกแล้ว
ส่วนน้าน้อยนะครับน้าน้อยที่แม่เขาฝากให้ไปดู เสียท็อปเมื่อคืนนี้นะ
เป็นคนที่เลี้ยงเสียท็อปมาตั้งแต่เด็กเนี่ย บอกว่า เมื่อคืนนี้นะ
แล้วก็ตอนเช้าที่สอนอดอนเมืองเนี่ยที่ไปดูเสียท็อปเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเธอเลี้ยงท็อปมาตั้งแต่อายุหกขวบนะครับ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เลี้ยงเสียท็อปมาเขาก็เป็นคนนิสัยดีพูดเพราะ
ตัวเธอเองก็ยังหลงรักเด็กคนนี้และไม่เชื่อว่าจะไปโกงใคร
แค่อาจจะติดหนี้แล้วเคลียร์เรื่องเงินไม่ทัน
ที่ผ่านมามองว่าเสียท็อปนี่แหละที่เป็นฝ่ายถูกผู้หญิงหลอกด้วยซ้ำ
เป็นฝ่ายถูกผู้หญิงเนี่ยมาหลอกเอาเงิน
ก็ดูข่าวในยูทูปเนี่ยก็บอกว่ามันไม่จริงเลยอะไรอย่างนี้
มีแต่ท็อปเป็นฝ่ายให้ บางทีผู้หญิงไม่สวยแต่ขาวหน่อย
เอ่อให้เงินไปเสริมผู้หญิงเห็นเขา
ก็เหมือนบังคับให้เขาไปแต่งงานด้วยอะไรอย่างนี้
ที่เขาบอกว่าเห็นวันเดียวก็รักอะไรอย่างนี้
เขาอาจจะมีแบบอะไรเสน่ห์ในตัวเขาอะไรอย่างนี้
ผู้หญิงรักเขาทุกคน แม่งก็ เขาพูดดีพูดเพราะ เอาใจเก่ง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าทำไมเรื่องเสียท็อปยาวจังเลย
เพราะผู้เสียหายเยอะจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะมันยังไม่หมดจริงค่ะ
คดีมันเยอะฮะ คดีมันเยอะจริงค่ะ
ไม่ใช่คดีฮะคนที่ออกมาเปิดเผยดีกว่า
ทีนี้เราไปย้อนไปที่ต้นเรื่องค่ะก็คือที่บุรีรำ
ก็คือต้นเรื่องก็คือเจ้าสาวชาวบุรีรำมาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ขอคำปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายว่าเขาถูกเสียท็อปหลอก
อกให้แต่งงานแล้วก็บอกว่าโอ้โหเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
พอจัดงานแต่งงานเสียท็อปไม่ยอมจ่ายเงิน
จนเขาเนี่ยเป็นหนี้สามล้านกว่าบาทตอนนี้ครับแต่พอมาถึงณตอนนี้ค่ะ
ท็อปถูกจับอยู่ในเรือนจำก็เลยต้องถามว่า
แล้วจะเอายังไงในส่วนของคนต้นเรื่องเลยนะ
ที่ทำให้ข่าวเสียท็อปแบบดังเป็นข่าวใหญ่เนี่ยนะคะ
คือณตอนนี้เขายังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรนะคะ
แล้ววันนี้เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวแต่ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพ่อของเธอคุณพ่อเคยให้ข้อมูลกับเรามาบ้างแล้วก่อนหน้านี้คุณพ่อบอกว่าก็
แจ้งความหรือไม่แจ้งความแล้วแต่ลูกสาวก็แล้วกัน
แต่ว่าณตอนนี้คุณพ่อเองก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากนัก
เพราะคุณพ่อกลัวกลัวโดนฟ้องกลับ
เดี๋ยวเนี่ยจะฟ้องกลับนะใครทำให้เสียหายอะไรแบบนี้นะคะ

ไปดูบรรยากาศที่บ้านของครอบครัวเจ้าสาวดารินเนี่ยค่ะที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็ไปคุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่ายังไม่รู้ว่าเสียท็อปถูกจับ
อยู่ในคุกเนี่ยไม่รู้ไม่ตามข่าวพ่อก็บอกเราว่าก็ต้องทำมาหากินอะ
ไม่ได้มาตามข่าวหรอก ทีมข่าวก็ถามไปอีกว่า
แล้วพ่ออยากจะไปดูหน้าเสียท็อปไหม พ่อบอกว่าถ้าลูกสาวไปพ่อก็ไป
ส่วนจะแจ้งความเอาผิดเสียท็อปในเรื่องของการมาหลอกลูกสาวพ่อหรือเปล่า
พ่อบอกว่าไม่ขอออกความเห็นให้ลูกสาวเป็นคนตัดสินใจเอง
คือก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเสียท็อปมาเคลียร์หนี้
ก็คือจะจบเรื่องไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่พอมาถึงตอนนี้พ่อบอกว่า
ตัดสินใจแทนลูกสาวไม่ได้หรอกก็ให้ลูกสาวเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกันว่าจะยังไงดี
และสาเหตุที่เกิดเรื่อง จนแบบถึงตอนนี้เนี่ยแล้วทำไมลูกสาวถึงไม่แจ้งความเนี่ยนะคะ
พ่อก็บอกว่าก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของลูกสาวเคารพการตัดสินใจของเขา
แต่ถ้าถามความรู้สึกหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือแค่เป็นห่วงแล้วก็สงสารลูกสาวนี่แหละ
อยากจะให้เสียท็อปมาแสดงความรับผิดชอบแค่นั้น
ครับก็รอดูลูกสาวอย่างเดียว อืมตอนนี้ได้ได้คุยกันบ้างหรือยังคะ ยังเลยครับตั้งแต่นั้นมายังไม่คุย อืมตั้งแต่ที่เกิดเรื่องมายังไม่ได้คุยเลย แต่ลูกสาวโทรมาบอกว่าไง ยัง ไม่ได้โทรมา
ส่วนตัวคุณแม่นะคะก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
แล้วก็ปั่นจักรยานไปเลยบอกว่าจะไปงานกระถิ่น

ส่วนช่วงบ่ายทีมข่าวก็พยายามจะไปคุยอีกครั้งปรากฏว่าคุณพ่อกับคุณแม่ไม่อยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่าคงไม่ให้สัมภาษณ์อะไรแล้ว
กลัวเสียท็อปจะฟ้องกลับค่ะคุณพ่อคุณแม่กลัว
ลูกสาวคุณนารินเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้หลอกเสียท็อปแต่งงาน
ค่ะนะก็ไว้ดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ
เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่จะสะท้อนอะไรได้หลายอย่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าสิ่งที่ในท็อปเขาพูดจริงว่าเขาไม่ได้ไปหลอกใครมันมีปัญหานู่นนี่นั่นก็ต้องรอฟังเขาแถลง
แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งคนที่มากล่าวอ้างเนี่ย มันก็น่าคิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะสามารถไปชวนไปหลอกไปบอกใครให้เชื่อกันได้มากขนาดนี้เลยเหรอ นี่นะอืม